เหตุโหดที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
ทหารถูกยิงตายคาวงเล่านะฮะ
แล้วคนที่ยิงก็คือเพื่อนทหารด้วยกัน
ก่อนหน้านั้นมานั่งกินเหล้าด้วย

ไม่พอใจผู้ตายเพราะผู้ตายไปผลักภรรยาของเขา
ผู้ก่อเหตุก็เลยไปหยิบปืนมายิง
จนจ่าสิบเอกคนนี้ตายคาหน้าบ้านเนี่ยนะฮะ
เหตุยิงกันเสียชีวิตนะครับที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี

เป็นทหารสังกัดค่ายพรมโยธีนะครับ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมีบาดแผล
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนถึงสี่นัดเข้าที่แขนซ้ายซี่โครงซ้ายซี่โครงขวา
แล้วก็ที่หน้าท้องครับแล้วก็ที่น่าสลดใจ
เพราะว่าสุนัขพันธ์อเมริกันบูลลี่สองตัวนอนเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างฮะ
กระจกภายในบ้านมีรอยคล้ายถูกกระสุนปืนกล้องวงจรปิดภายในบ้านสามตัว
ตัวแรกที่หน้าบ้านหายไปอีกสองตัวถูกดึงปลั๊กออก
คนทำก็คือคนก่อเหตุนั่นแหละนะครับ
โดยระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
มีเพื่อนของผู้ตายซึ่งอยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายในวงเล่า
ร้องไห้ฟูมฝ่ายนะฮะ ผมอยู่กับแก ครับ แล้วรุ่นน้องอีกคนนึงกลับไปก่อนแกบอกแกเมาแกบอกอยากระบายความทุกข์อะไรไม่รู้แกก็ไม่พูด ครับพอตอนเราเอา
เนี่ยฮะร้องไห้เสียใจและเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
ส่วนคนร้ายหลบหนีไปตำรวจก็พยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี

คนร้ายก็คือสิบเอกนัทธวุฒิเกรดสรีระอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ฐานสังกัดมสองพันสามรอค่ายพรมโยธีจังหวัดปราจีนบุรี
ก็ค่ายเดียวกันนะครับกับผู้ตาย
แล้วก็นี่คุณ ตำรวจก็ตรวจสอบ
ตำรวจ เห็นผู้ชายคนนี้ ที่ร้องไห้ ฟูมฟายเสียใจ
ตอนแรกคิดว่าคนร้ายหลบหนีไปไหน
จริงแล้วคนร้ายก็คือคนนี้แหละครับ
คุณผู้ชมฮะสิบเอกนัทธวุฒิเนี่ยนะฮะยอมรับสารภาพนะฮะ
ว่าเขาและภรรยามาดั้งดื่มเหล้าที่บ้านของจ่าสิบเอกวีรณัฐ

รวมแล้วในวงเล่าก็มีคนตาย
มีตัวเขามีภรรยาเขาและเพื่อนหาอีกหนึ่งคนเป็นสี่คนครับ

จ่าสิบเอกวีรณัทเมามากและมาผลักภรรยาของเขา
ทำให้เขาเองบันดาลโทษะกลับไปที่รถ

กลับมายิงใส่จ่าสิบเอก วีรณัฐ จนเสียชีวิต
ซึ่งตอนนั้นเขายอมรับนะภรรยาของเขาได้ร้องขอ
บอกว่าอย่าทำอย่าทำอย่ายิงอย่ายิง
แต่ตัวเขาห้ามใจตัวเองไม่ได้แล้ว
ไม่หยุดฮะก็เลยยิงไปสี่นัดนะครับ
ยิงเสร็จก็ทำลายหลักฐานด้วยการเก็บปลอกกระสุนปืน
ถอดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านแล้วก็ขึ้นรถ
นำกล้องไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้
ส่วนปืนกระสุนปืนและปลอกกระสุน
นำไปทิ้งที่ชายเขาในค่ายทหารครับ
จากนั้นตำรวจได้นำตัวสิบเอกนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่บ้านที่เกิดเหตุ
หลังจากควบคุมตัวไว้มาสอบปากคำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มาทำแผนที่จุดที่ทิ้งกล้องบริเวณน้ำตกเขาอีโต้

ในการที่จะหาหลักฐานเหล่านี้นะครับ
ส่วนศพของจ่าสิบเอกวีรณัฐผู้ตาย
ญาติได้นำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านพระอำเภอเมือง

โดยญาติพี่น้องทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้า
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้นะฮะ

เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทหารด้วยกันแท้นะฮะ